ไทยรัฐจอบประเด็นเรายังตามกันต่อนะครับ
กับกรณีของโรงงานกระดาษที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีครับ
เพราะฉะนั้นพื้นที่แห่งนี้ซึ่งเป็นของกรมธนารักษ์
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าต้องการให้เอาพื้นที่
มาทำให้เกิดประโยชน์กับสาธารณชนในพื้นที่นะครับ
อย่างไรก็ตามยังติดขัดข้อกฎหมายที่มติคอรมอ
ที่ประกาศเอาไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นั้น

จากทำเป็นโรงงานกระดาษเท่านั้นนะครับ
ทำให้ผู้ราชการจังหวัดต้องลงมาหาทางออก

ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้กับคุณพยุงศักดิ์การสมเกตครับ
โรงงานกระดาษอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
ก่อตั้งมานานกว่า แปดสิบสี่ ปี

เพื่อรับสิทธิ์บริหารจัดการตั้งแต่ปี สองพันห้า
จนกระทั่งหมดสัญญาเช่าเมื่อปี สองพันห้า

นำพื้นที่กลับมาใช้ประโยชน์สาธารณะ

หากยังไม่มีการแก้ไขมติคณะรัฐมนตรี

ต้องใช้สำหรับผลิตโรงงานกระดาษเท่านั้น คือตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยมันยังทำอะไรไม่ได้ เพราะว่ามติครม.มันยังยัง
ยังมีผลบังคับอยู่ คือถ้าเรายกเว้นมติครม.ไปแล้วเนี่ยก็พิจารณาไปอีกครั้งหนึ่ง คือตอนนี้ไอ้แนวที่เราขอยกยกเลิกมติครม.เนี่ยกรมรักเราเดินมา ห้าหก ปีแล้วมันยังยังยังไม่ได้ถึงเป้า
หนึ่ง ล่าสุดเนี่ยเสนอไปกระทรวงกระทรวงก็ยังให้กลับมาทบทวนอีกก็เราเร่งอยู่เพราะว่ากรมธนารักษ์เนี่ยเราก็มองว่าเราก็จะใช้ระยะเวลาประมาณถ้าหนึ่งปี
ให้ใช้ชั่วคราวได้หนึ่งปี ชาวกาญจนบุรีที่เรียกร้องให้พื้นที่โรงงาน

ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด จนถึงปัจจุบัน

ได้หาวิธีแก้ปัญหานี้ร่วมกับประชาชนเช่นกัน
ด้วยการทำหนังสือถึงอธิบดีกรมธนาลักษณ์
เพื่อขอพิจารณายกเลิกการต่อสัญญาเช่า

ที่ต้องคำนึงถึงคุณค่าทางประวัติศาสตร์
โดยไม่ส่งผลกระทบต่อแหล่งโบราณสถาน

รวมถึงให้ประชาชนและภาคส่วนอื่น

ผมเรียนว่ามีความพยายามนะครับ
ทางธนารักษ์บอกว่าติดมติของคอรมอ.
ซึ่ง สมัยในสมัยนั้นนะครับ

บอกว่าจะต้องทำเป็นสถานที่ผลิตกระดาษเท่านั้น
ทุกอย่างก็เลยไม่กล้าฝืนมติคอลโม
อันนี้เขาก็พยายามมีการเปลี่ยนแปลงมติคอลโมว่า
อาจจะให้เป็นในเรื่องของที่ท่องเที่ยว

ผมเข้าใจว่าธนารักษ์ก็คงอยากจะประมูลนะครับ
ให้เอกชนเนี่ยนำมาพัฒนา
ดำเนินการอะไรได้ได้มีประสิทธิภาพกว่าทางราชการ
ความหวังของชาวจังหวัดกาญจนบุรีที่จะได
ประโยชน์ร่วมกันจากพื้นที่สาธารณะภายในโรงกระดาษแห่งนี้ ต้องขึ้นอยู่กับการทบทวนมติคณะรัฐมนตรีปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เพื่อขอปรับเปลี่ยนวัตถุประสงค์
ในการใช้พื้นที่ผลิตโรงงานกระดาษจากเดิม

ในการพัฒนาร่วมกับทางราชการต่อไป

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน